คุณผู้ชมคะตำรวจสนบังเขนได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ในบ้านหลังหนึ่งที่บางเขนกรุงเทพอะนะคะแต่ตอนที่คนร้ายก่อเหตุผู้เสียหายเขาก็อยู่ในบ้านเขาอยู่ในครัว แล้วเขาก็เห็นเขาได้ยินเสียงเขาตะโกนร้องเรียกให้คนมาช่วยคนร้ายหนีค่ะแต่คนร้ายหนีไปหลบอยู่ตรงไหนไปหลบอยู่ในพงหญ้า ครับ

กว่าจะเอาขึ้นมาจากน้ำได้หญ้ามันก็หนาอยู่เนอะดูสิคะ โอ้แล้วเสียงเสริงนี่เหมือนกับน่าจะกินน้ำไปหลายอึกนะสำลักน้ำหมดแล้วเนี่ย ดีไม่ตายแล้วเนี่ย สำลัก ดูสิ ใช่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์ดีนะไม่ตายไม่จมน้ำอยู่ใต้น้ำเนี่ยนี่นะคะดึงลากกันขึ้นมาแบบนี้คือผู้เสียหายเธอชื่อว่านางสาวสาวิกานะคะเธอบอกว่าเธอทำกับข้าวอยู่ในครัวหลังบ้านคนร้ายเนี่ยแอบเข้ามาในบ้านแล้วก็รื้อค้นหาทรัพย์สินอยู่ในห้อง เธอตะโกนร้องขอความ ครับ
ช่วยเหลือแล้วคนร้ายก็เลยหนีตำรวจก็ปิดล้อมแล้วก็เนี่ยไปเจอคนร้ายอยู่ใต้พงหญ้าในบ่อน้ำชาวบ้านก็ช่วยนะคะเอาเรือออกกันช่วยจับกลุ่มคนร้ายอะทุลักทุเลกว่าจะจับได้
คนร้ายไม่ยอมให้จับง่ายอะค่ะสุดท้ายจับได้แล้วก็ตรวจค้นตัว
มีเหรียญห้าบาทอยู่หนึ่งเหรียญในกระเป๋ากางเกง ทีเนี้ยก็ต้องพูดคุยกับผู้ต้องหาแหละ อ่า
ว่าได้ของอะไรมาหรือเปล่าหรือว่าของมันล่วงตกน้ำอะไรไปแล้วไหม
ขโมยของอะไรของเขามา เจอตังค์ห้าบาทอยู่ในกระเป๋ากางเกง เพราะเจอตังค์แค่ห้าบาท
สมเกียจขันทองอายุสี่สิบสองค่ะคนนี้คือผู้ต้องหานะคะ
เขาบอกว่าเขาก็อยู่แถวแถวเคหะย่านเอาเงินเขตสายไหมครับ
ก่อนก่อเหตุเสพยาเสพติดมาค่ะ เดินไปเดินมาบ้านหลังนี้ นั่นไง
เห็นประตูบ้านแง้มอยู่ลองเดินเข้าไปดูหน่อยสิอืม
เข้าไปในบ้านเขาเฉยเลยเห็นกระเป๋าสตางค์วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง
ก็เลยหยิบมานะคะหยิบเงินมาเนี่ยสามร้อยสิบห้าบาทใส่กระเป๋า
เจ้าของบ้านตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเพราะเจ้าของบ้านเขาได้ยินเสียงแล้วเขาก็อยู่ในครัว
ตัวเองตกใจวิ่งหนีออกมาตอนนั้นมืดมาก
ไม่ได้จะเป็นตีใหญ่หรืออะไร ตกลงไปในน้ำ ครับ มันตกมาเองเหรอ
ว่าเป็นย่าไม่รู้ว่าเป็นน้ำผมไม่ได้อยากจะเป็นตีใหญ่หรืออะไร
ผมวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งตกลงไปในน้ำนะคะเงินก็คงร่วงหล่นไปด้วย
สุดท้ายเหลือเหรียญห้าอยู่ในกระเป๋ากางเกงเหรียญเดียวครับ
ถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ส่งตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ โอ้ยดีนะเนี่ยเขาลากขึ้นมาทัน